คุณผู้ชมไปกินเนื้อย่างเตาถ่านหอมดีกว่า

ฟินพาไปที่จังหวัดตราดเลยคุณผู้ชมโอ้โห

นี่ครับโอ้โหคู่แข่งน้องโอลีฟก็ต้องมาแล้วล่ะคุณผู้ชม
น้องคนนี้น้องนามรีแม่ค้าขายเนื้อย่างแหวกอกริมอ่างเก็บน้ำสะสีเสียด

เผื่อน้องเยาวชนตื่นมาดูอยู่นะครับ
คือน้องเป็นนักศึกษาปวสปีสองของวิทยาลัยเทคนิคตราด

เปิดร้านขายในย่างเตาถ่านกับเพื่อนสองคน
เอาที่สูตรเด็ดของเนื้อย่างก่อนนะ
เป็นเนื้อย่างสูตรเด็ดหมักเครื่องเทศจนนุ่ม
เสียบไม้ขายละไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับ
แถมมีผักดองเป็นของแก้มของเคียงให้ฟรีด้วย

คือโอ้โหดูสิฮะคนต่อแถวซื้อเต็มไปหมดเลย
ดึงดูดด้วยการแต่งตัวอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม

คือก่อนหน้าที่จะมาเป็นชุดนี้น้องเขาบอกแบบนี้นะ

คือมันร้อนหนูก็ปิ้งหน้าไฟมันก็ร้อนอากาศมันก็ร้อน
ก็เลยถอดเสื้อตัวนอกออกเหลือแต่สายเดี่ยว
เพื่อนเห็นแล้วก็เลยถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก
โอ้โหเท่านั้นแหละฮะกลายเป็นกระแสฮือฮาทั่วโลกโซเชียลคนก็ตามมาครับนะฮะ
หลังจากนั้นอะเริ่มเปิดอกนิดนึงเพราะว่าเป็นจุดขายไปแล้วคนสนใจนะ
แล้วที่สำคัญมันเพิ่มยอดขายให้ได้ด้วยถึงวันหนึ่งเนี่ยวันละห้าร้อยไม้เลยทีเดียวนะครับ
จากเดิมใส่มิดชิดยอดขายอาจจะไม่ได้มากเท่านี้
เอาใครอยากลองชิมเนื้อย่างเสียบไม้เตาถ่านของน้องนามรี
บอกพี่กัดนิดนึงอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ
ริมอ่างเก็บน้ำสะศรีเสียดจังหวัดตราด

โมงเย็นถึงสองทุ่มแค่สองวันเท่านั้นนะครับ
ใครไปก็ลองไปอุดหนุนก็ได้แล้วกันนะฮะ

เสาร์อาทิตย์ครับ อ๋อเสาร์อาทิตย์นะ พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตจะรีบไปเลยใช่ไหมคะ ครับ